เนี่ยคุณผู้ชมดิฉันทำไร่ข้าวโพดนะคะแต่ได้ยินมาว่าช่วงนี้อากาศเย็นหน้าหนาว
ช้างจะมาจับคู่ผสมพันธุ์กันก็ต้องระวังค่ะ
ก่อนหกโมงแบบนี้มาตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าว่าพื้นที่ไหนหนาวพื้นที่ไหนฝน
ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่สิบสองนะคะเมื่อเวลาห้านาฬิกาตรงเนี่ย
บอกว่าภาคใต้สิบสองจังหวัดต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากคลื่นสูงด้วยนี่แหละค่ะ
พื้นที่ที่มีสีส้มสีเหลืองปกคลุมก็คือภาคใต้ตอนล่างเลยนะคะที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง
ดูให้ชัดเจนจากแผนที่อากาศว่าเกิดจากอะไรนะคะเส้นพันสิบคือเส้นร้อนชื้นค่ะ
ปกคลุมบริเวณภาคใต้มีเส้นสิบสองอยู่ใกล้ใกล้คือเส้นร้อนแห้งนะคะ
ส่วนเส้นหนาวพันสิบสี่สิบหกเนี่ยหายไปแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของความร้อนเนี่ยมากกว่าประกอบกับว่าทะเลมีลมค่ะ
พอเจอลมเจอความร้อนแถมมีมรสุมตะวันออกมาเจอกันอีก
ก็เลยทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเกิดฝนตกหนักในระยะนี้
ก็แนะงดเดินเรือถึงวันที่สี่กันด้วยเพื่อให้ชัดเจนดูจากโมเดลจำลองฝนนี้
คุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่าพื้นที่สีชมพูเข้มเนี่ยนะคะ
ก็คือพื้นที่ที่มีฝนตกหนักแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
สุราธานีรวมถึงบริเวณทะเลอ่าวไทยด้วยนะคะ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังระยะนี้ยังคงฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นแล้วนั้นฟ้าใสโปร่งโล่งสบายทีเดียวค่ะ
มาดูคลื่นกันบ้างนะคะโมเดลนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าคลื่นเนี่ยนานนานทีจะมาแล้วมาแบบนี้เต็มอ่าวไทยเลยนะคะ
แล้วก็หนักมากบริเวณภาคใต้ตอนล่างคือแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ไปที่บริเวณชายหาดแถวหาดใหญ่สงขลาก็ด้วยเช่นเดียวกันระมัดระวังของการท่องเที่ยวภาคใต้นะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะไปเที่ยวภาคเหนืออย่างที่จังหวัดพยาว
คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศดีแล้วก็มีบรรยากาศสวยให้ได้ไปท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะสวยไหมคะโอ้โหแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจจริงจริง
ผาแห่งนี้คุณผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนะคะ
นิยมไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าชื่อว่าผาสโตกค่ะ
อยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพยาวอุณหภูมิวัดได้สิบห้าถึงสิบหกองศาเซลเซียสนะคะ
หลายคนไปชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไปดูทะเลหมอกกันด้วย
โดยทะเลหมอกที่ผาสโตกนั้นนะคะเป็นทะเลหมอกที่ปกคลุมอยู่บนขุนเขา
สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะเอาคุณผู้ชม
ไหนเราพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมแล้วเราไปดูสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมกันที่ภาคใต้หน่อยนะคะ
ช่วงนี้ตกต่อเนื่องฝนที่ตกลงมาทั้งวันทั้งคืน
ก็ทำให้ระบายน้ำไม่ทันเอ่อท่วมชุมชนเตาอิด
เขตเทศบาลนครสงขลาถนนหลายสายเนี่ย
ถูกน้ำท่วมสูงถึงเกือบหัวเข่าเลยค่ะบ้านเรือนชาวบ้านก็ถูกน้ำเอ่อเข้าท่วม
แม้ว่าจะยกของขึ้นที่สูงแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังได้รับความเสียหายอยู่
โดยช่วงนี้ถึงวันที่สี่ธันวาคมนะคะภาคใต้ยังคงจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม
ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกคือฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นขอเตือนขอย้ำกันนะคะระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเร่งระบายน้ำก็จะเป็นการผ่อนคลาย
เป็นการทำให้ความหนักของฝนเนี่ยเบาลงได้นะคะ
แต่ว่าถ้าใครค่ะที่ทำเกษตรทำไร่อยู่บริเวณริมป่า
ระวังช้างป่าด้วยนะคุณผู้ชม
ก็ต้องเฝ้าสังเกตดูเหมือนกันนะคะ
มันจะลงมาเมื่อเสียงมาแล้วดิฉันไปก่อนดีกว่าค่ะ